เดินทางค้นหาเมนูเส้นอนาชาติของเราก็เดินทางมาถึงร้านสุดท้ายนะครับผม
ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนเข้าสารครับผม
ถ้าพูดถึงถนนข้าวสารคุณผู้ชมก็คงจะนึกถึงเมนูเส้นอย่างเดียว
นั่นก็คือผัดไทยนั่นเองนะครับแต่ว่าผัดไทยเนี่ยมันเป็นเมนูที่แสนจะธรรมดา
และหากินได้ทั่วไปที่ถนนข้าวสารแห่งนี้นะครับวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปร้านร้านหนึ่งครับ
เป็นร้านเล็กตั้งอยู่ในมุมตึกแห่งหนึ่งนะครับผม
ร้านนี้นะครับความพิเศษของเขาก็อยู่ที่ว่า

หน้าตาเป็นยังไงครับไปเลยครับ
ก็ทราบกันตรงนี้เลยแหละค่ะว่าเขาเกี่ยวข้องกันจริง
ผู้ผลิตยางรถยนต์จากประเทศฝรั่งเศส
ที่ต้องการกระตุ้นยอดขายของยางรถยนต์ให้เพิ่มมากขึ้น
ทำให้ในปีคริสตศักราช
ซึ่งเป็นการรวบรวมแผนที่บอกเส้นทางร้านอาหารตามสถานที่ต่าง
และมีการมอบดาวให้กับร้านและเชฟ
เพื่อเป็นการการันตีและดึงดูดให้คนอยากจะเดินทางตามไปกินมากยิ่งขึ้นค่ะ
โดยการมอบดาวนะคะก็มีด้วยกันสามดวง
แต่ละดวงเนี่ยก็มีความหมายมากเลยล่ะค่ะ
อย่างดาวหนึ่งดวงหมายถึงร้านนี้ดีเยี่ยมที่สุดในร้านประเภทเดียวกัน
เรียกว่าอร่อยจนต้องขับวนไปค่ะ
ส่วนสองดาวหมายถึงอร่อยคุ้มจนอยากให้ขับรถออกนอกเส้นทางเพื่อไปลองชิม
และดาวสามดวงหมายถึงอร่อยเลิศเลอค่ะ
ไม่ว่าจะไกลสุดขอบฟ้าก็ต้องดันด้นไปกินให้ได้ค่ะ
แต่บอกไว้ก่อนเลยนะคะว่ากว่าจะได้มาแต่ละดวงไม่ใช่ง่าย
ฟังเรื่องแล้วไม่ได้ทานอาหารระดับมิชลินสตาร์ก็ไม่เป็นไร
แต่เรามีความรู้ไว้ก็ไม่ผิดอะไรใช่ไหมล่ะ
สวัสดีครับคุณจูมครับสวัสดีครับคุณจูมเดี๋ยวถามก่อนว่าพาคาต้านี่มันคืออะไรอะ คือปาคาต้าเป็นคำจากคำสันสกฤตครับ ครับผม

เนี่ยครับ เอาแล้วเมนูส่วนใหญ่คือเมนูแบบถ้าเราอะให้

อาหารจีนคือผสมกันมีความหลากหลาย
แล้วแต่ว่าใครชอบจะทานแบบไหนก็สามารถมาผสมสารรวมกันได้

แล้วก็มีเรื่องซอสเรื่องอะไรที่เขาชอบ
มาทำเราติดต่อไปแล้วก็เออน่าสนใจ
คือมันสามารถเป็นจุดขายเป็นดึงดูด
แล้วก็เอารสชาติที่ดีออกมาได้

ได้หลายอย่างจากเขาได้เรียนรู้เทคนิค
ง่ายหรือบางทีมีทางลัดมีเทคนิคพิเศษอะไรอย่างนี้

รสชาติล่ะถูกปากคนไทยไหมถูกปากคนต่างชาติไหม
ต่างชาติเป็นที่ยอมรับก็คือมีหลาย ๆ อย่าง

มีทั้งเส้นมีทั้งข้าวมีทั้งแป้งพิต้ามีอะไรแบบนี้
ก็คือมีแกงไทยมีซอสญี่ปุ่นอะไรผสมเข้าไป

ก็คือเราจะมีเป็นข้าวเป็นเส้นพาสต้าเส้นสปาเกตตี้พิซซ่าอย่างเงี้ยครับ

อย่างวันนี้สมมุติผมเลือกเส้นครับอ่าแล้วไงต่อ
แล้วเราก็มาเลือกซอสใช่ครับก็จะมีซอสแบบพิเศษมาเรื่อยอย่างเงี้ยครับ
ก็จะดูซอสอะมีเขียวหวานของไทยนะแกงมัสมั่นก็ไทย แกงกะหรี่ญี่ปุ่นอะญี่ปุ่นและซอสเทริยากิญี่ปุ่นกะเพราไทย ครับ
ซอสสะเต๊ะก็ไทยไทยเนอะ ใช่ไหมเลือกซอสเสร็จจากนั้นเลือก เราก็มีหมูทอด อันนี้ก็แบบญี่ปุ่น ใช่ครับ ท็อปปิ้ง มีหมูทอด ใช่ครับแบบญี่ปุ่น
มีกุ้งไก่ ย่างแบบไทยกุ้งทอดแบบญี่ปุ่น เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในแล้วกันว่าแต่ละเมนูเนี่ยมีส่วนผสมอะไรบ้าง ทอด ใช่ครับ
ได้ครับ แล้วก็เมนูที่เราจะนำเสนอในวันนี้เนี่ยมีส่วนผสมอะไรบ้าง
ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตบุกเข้าไปข้างใน ได้เลยครับผม
เอาล่ะบุกเข้ามาในครัวนะครับเรามาดูว่า
ส่วนผสมของทางร้านเนี่ยมีอะไรบ้าง

ครับผมอันนี้เป็น peanut sauce ครับคือซอสสะเต๊ะ

รสชาติคือมันเหมือนเราน้ำจิ้มสเต๊ะเลย
อย่างนั้นเลย ต่อมาเลยครับ ใช่ครับ

คือเหมือนกะเพรา ทั่วไปเลย ใช่ครับ ใช่ครับ

ได้ครับคือคนญี่ปุ่นคนจีน
คนจีนก็เริ่มแล้วแต่คนญี่ปุ่นมาถึงอ๋อกะเพรากะเพรา

อันนี้เป็นฮันนี่ซอสครับเป็นซอสน้ำผึ้งอันนี้นี่ฝรั่งจะรู้จักมากกว่า
อันนี้ อันนี้แกงเขียวหวานครับ
อันนี้มัสมันตัวนี้ตัวหลักที่ออกเยอะแล้วก็มีลูกค้าสั่งเรื่อยอย่างเงี้
ดูจากหน้าตาตรงนี้นะผมว่าเป็นการทำที่ค่อนข้างพิถีพิถันนะ
เพราะโดยปกติพวกแกงกะทิพวกนี้ถ้าทำไม่ดีทิ้งไว้แบบนี้มันจะขึ้นน้ำมัน

ไว้ตลอดใช่ครับก็คือไม่ได้ร้อนมาก
ก็คือพอตากปุ๊บยังมีความรู้สึกมีความร้อน

มีเส้นสปาเกตตี้ ครับมีข้าว สปาเกตตี้ โอเคอันนี้ก็เป็นไก่
อันนี้เป็นไก่แล้วก็นี่เป็นหมูชุบเก็ดขนมปังครับโอเค
ไก่นี่เราเลือกส่วนไหนครับเป็นสะโพกครับสะโพกติดหนังใช่ครับ
คือหนึ่งที่เนี่ย เราให้ชิ้นหนึ่งเลย ฉ่ำ หนึ่งชิ้นครับ
อะวันนี้มาแล้วขอลองหน่อยแล้วกัน ให้คุณจูมเป็นคนแนะนำแล้วกันว่าจะให้ผมทานอะไร อย่าเพิ่งบอกขอเซอร์ไพรส์ เดี๋ยวขอไปนั่งดูข้างใน ครับผม ไป ได้ครับ ครับผม โอเค ได้ครับ โอเคครับ
หายไปแป๊บเดียวนะครับมีเมนูมาให้ลองมากมายนะครับ
แล้วไปพวกร้านอาหารจีนอาหารฟาสต์ฟู้ดพวกนี้ของจีนเนอะครับผมใช่ครับ

เขาเรียกว่าไก่เปรี้ยวหวาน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
แล้วนะ ฮะ ครับ ผม อืม เส้นก็ ลวกกำลังดี มีความกรุบกรุบนิดนึงมี ครับ
มัสมันเอามาทำสปาเกตตี้ ก็มีนะ เป็นมัสมั่นก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ ครับมัสมัน สปาเกตตี้
ฝรั่งเขาชอบเนอะสำหรับอาหารไทย ใช่ครับ
จะมีความหอมของเครื่องเทศมัสมันแต่ว่ารสชาติจะไม่แรงเกินไป

กลางก็คือจะไม่หวานจะไม่เข้มข้นเลย

อันนี้เป็นสปาเกตตี้แกงเขียวหวาน กุ้งชุบเกล็ดขนมปังครับ
แกงเขียวหวานนะครับมาดูอันนี้บ้างนะฮะ
แกงเขียวหวานนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เป็นเมนูอาหารไทยที่ชาวต่างชาติชื่นชอบเนอะ

คือตัวนี้เราบอกว่าเออมันเป็นแกงเขียวหวานละโอเคละ

ให้รสชาติแท้ให้เขาจำได้

ใช่ครับ อันนี้แบบรสชาติแท้ของไทยเลยแกงหวานต้องรสแบบนี้เลย
คือไม่มีการลดไม่มีการทอนอะไรเพื่อให้ถูกใจคนอื่น ใช่ครับ
อยากจะแนะนำอาหารไทย สูตรแท้ๆจริงๆ ใช่ครับ ใช่
ชาวต่างชาติก็เลยออกมาเป็นแกงไขหวานสูตรนี้นะฮะ
ดูลักษณะของร้านเนี่ยดูการเสิร์ฟก็จะเสิร์ฟด้วยจานอย่างนี้ทุกโต๊ะ เพราะว่าคุณพร้อมที่จะเดินออกไป ท่องเที่ยวครับผม ใช่ครับ
ทานที่ร้านเสร็จปุ๊บทานไม่หมดเดินออกไปได้หรือมาถึงปุ๊บสั่งออกไปได้เลย นั่งทานเดินดูร้านดูช้อปปิ้งอะไรได้ใช่ครับ ออกไปได้เลย
ข้าวสารก็เราก็รู้อยู่แล้วเนอะในยามค่ำคืนก็จะคล่ำวอร์ดไปด้วยนักท่องเที่ยว
อันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับอาหารเมนูไทยที่มีการผสมผสานกับเมนูต่างชาติออกมา

แล้วทีนี้คนก็นิยมว่าเออมันง่ายแล้วก็มีความเป็นเอเชียด้วย
คือเราเราสามารถบอกเขาได้ว่าเออมันมีอย่างนี้นะ เนี่ยครับแล้วเขาก็ทานกันก็เป็นที่นิยมแล้วก็ ครับ
ถ้าที่เมืองไทยเราเปิดในแบบนี้เราลองคอนเซปต์นี้ขึ้นมาแล้วดูซิว่าที่นี่อย่างเงี้ยครับในทำเลตรงนี้ จะได้รับการตอบรับอย่างอย่างเดียวกันแบบนั้นหรือเปล่าอืม

ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ก็ตอนนี้ก็ สาม ปีละ

ตรงนี้โอ้โหนี่เรียกได้ว่าทั้งโลกแล้วมั้งเนี่ย

ถ้าดูตรงนี้นะฮะจะเห็นได้ว่าจะมีแผนที่โลกอยู่ด้านหลัง
แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวใครมาจากประเทศอะไรก็จะเอารูปมาแปะเอาไว้
ว่าเขามาจากที่นี่ดูแล้วแทบจะไม่มีพื้นที่เหลือเลยนะ

วันนี้ต้องขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับครับ
การเดินทางค้นหาเมนูลับฉบับเล่าเส้นเป็นเรื่องวันนี้
ทำให้เราได้พบกับเรื่องราวและความอร่อย

สัญชาติ แล้วก็ยังได้รู้ถึงเคล็ดลับความอร่อยของแต่ละเมนูที่แตกต่างกันออกไป จนแอบคิดไม่ได้นะคะว่าบางทีเราก็อาจจะละเลย หรือหลงลืมอะไรใกล้ๆตัวเราไป เพียงแค่เราเดินให้ช้าลง ก็จะพบกับเรื่องราวความพิเศษเหล่านั้น นั่นแหละค่ะ คือวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่น่าออกมาสัมผัสกรุงเทพในมุมที่คุณอาจไม่เคยสัมผัส และออกมาตามรอยเล่าเส้นเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่อง และคุณจะพบเรื่องราวความอร่อยใกล้ๆตัวอย่างแน่นอนค่ะ
สัปดาห์หน้าเหล่าคนรักเส้นเตรียมตัวให้พร้อม
เพราะเราจะออนทัวร์ไปค้นหาเรื่องราวของร้านเส้น
ใน สาม จังหวัด สอง ภูมิภาค
เริ่มต้นจากล่องใต้ไปอร่อยกับก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
น้ำซุปสุดหอมหวนชวนหิวที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือตระกูลแต้
ต่อด้วยต้นตำรับราดหน้ายอดผักสูตร สี่สิบ ปี

ที่ขายดีจนต้องขยายไปกว่า สี่สิบ สาขาทั่วประเทศ
แล้วไปปิดท้ายที่จังหวัดนครปฐม
ด้วยสปาเกตตี้เส้นดำโฟรชีสและแพนเน่โบโลนิส
เอาเป็นว่ากาปฏิทินรัวเคลียร์ทุกคิวให้ว่าง
แล้วเสาร์หน้าพบกันในเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์